คุณผู้ชมฮะไปดูที่พัทธลุงก็เป็นเหตุใหญ่เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุที่พ่อตายิงลูกเขยจนตาย
สาเหตุมาจากการที่ลูกเขยเนี่ย
มักจะเอาปืนออกมาข่มขู่ทั้งเมีย
ออกมาทำข่มขู่พ่อตาแล้วก็ยิงใส่พ่อตาก่อน
ทีนี้เลยโดนยิงสวนตายค่ะ
ที่พ่อตาไม่ได้หนีไปไหนนะฮะยอมให้จับกลุ่มนะครับ
ตำรวจภูทรศรีนครินทร์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านตำบลบ้านน้ำ

โดยในที่เกิดเหตุพบกองเลือดข้างรถยนต์

และปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมจำนวนหกปลอก
และกระสุนเก้ามมที่ยังไม่ได้ใช้งานอีกหนึ่งนัด

เป็นที่กำบังของทั้งสองฝ่าย
ต่างฝ่ายต่างยิงกันทั้งลูกเขยและพ่อตานะครับ
ทีนี้ครับคนตายก็คือนายสุธิพงศ์ชุมรัก
หรือว่านายมั้งนะครับถูกยิงที่หน้าอกทะลุหลัง

ส่วนผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีไปไหน

รอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้
นะฮะในการยิงลูกเขยอาวุธปืนจุดสามแปดนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่านางสุพรรณหรือฉี
ซึ่งเป็นภรรยาของนายสุธิพงศ์คนตายเนี่ย

คนโตแปดขวบคนเล็กหนึ่งขวบสองเดือน
ทั้งคู่มักทะเลาะกันบ่อยครั้ง
เมื่อทะเลาะกันนะฝ่ายชายไม่รู้ทำไมเหมือนกันคุณ

ไม่ใช่เอาปืนมาขู่อย่างเดียวนะชอบยิงด้วย

ใช่ครับชอบยิงปืนนะครับ
และแม่ของนางฉีแม่ของฝ่ายหญิงนะฮะ

เธอกับสามีสามีเธอก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
คือลุงไข่รวมถึงลูกสาว

จากนั้นนะฮะนายสุธิพงศ์คนตายขับรถกระบะเข้ามาจอด
เมื่อลงจากรถได้ก็เดินเข้ามาในบ้าน
หยิบปืนลูกซองยาวออกมาวางบนแคร่หน้าบ้าน
เหมือนจะเอามาขู่แล้วก็ไปเก็บเสื้อผ้า
จากนั้นสิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ก็คือ
นายสุธิพงศ์อุ้มลูกคนเล็กออกมาจากบ้านด้วย
ทีนี้นางฉีภรรยาวิ่งตามออกมาจะเอาลูกคนเล็กคืน
เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัยไม่รู้จะอุ้มไปไหน

หลังจากนั้นนะครับ แม่ของนางฉีก็วิ่งมาอุ้มหลานเข้าไปในบ้าน
ปรากฏว่าลูกเขยตัวดีนะคุณ
มีอาวุธปืนอยู่แล้วใช่ไหมที่เอามาวางขู่ไว้เมื่อกี้
ใช้อาวุธปืนยิงกราดไปทั่วในแนวราบคุณ
คือไม่ได้ยิงขึ้นฟ้านะยิงกราดไปทั่วเลย
ทีนี้นายไข่ซึ่งเป็นพ่อตาวิ่งออกมาดูพร้อมกับบอกว่า
มั้งยิงอะไรนักหนาเนี่ยจะยิงอะไรนักหนาชอบนักใช่ไหมไอ้ยิงปืนเนี่ย
ปรากฏว่าถูกลูกเขยยิงปืนมาใส่
ตัวพ่อตาหลบหลังรถและหลังจากนั้น
รถคันนี้ก็เป็นที่กำบังของทั้งสองฝ่ายในการยิงใส่กันนะครับ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุก็บอกว่าหลังจากได้ยินเสียงปืน
จึงออกมาดูพอต่อว่านายมั้งไปนะเรื่องยิงปืน
นายมั้งก็ยิงใส่เขาทันทีเขาเลยต้องเอาปืนยิงสวนไปนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะผู้ก่อเหตุบอกดีนะ
ที่กระสุนจากไอ้ลูกเขยมันไม่เข้าตัวเขานะครับ

ทีนี้ฮะทางฝั่งของแม่ของผู้ตายบ้างนะครับ
แม่ผู้ตายยอมรับว่ายังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
ก็ไม่คิดว่าพ่อของฝ่ายหญิงหรือพ่อตาเนี่ยจะทำกันถึงขนาดนี้นะครับก็ขอให้เป็นไปตามกฎหมายในการตัดสินแล้วกันนะฮะปกติลูกชายเนี่ยจะไปไปมาๆระหว่างบ้านของตัว
ของภรรยาเพราะว่าต้องมากรีดยางที่บ้านยอมรับว่าลูกชายเนี่ยจริงก็เป็นคนขี้โมโหทะเลาะกับเมียบ้างแหละ

ก่อนเกิดเหตุลูกชายมาอยู่ที่บ้านเป็นอาทิตย์แล้ว
แล้วก็กลับไปบ้านเมียเพื่อเยี่ยมลูกทั้งสองคน
ส่วนเรื่องปืนไม่เคยเห็นลูกยิงปืนที่บ้านเลยนะครับ
ส่วนศพของผู้ตายญาติจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดควรแพรกหา
และจะมีพิธีชาปนกิจในวันจันนี้เลยนะครับ
ส่วนตัวพ่อตานะฮะพ่อตาคนตายหรือว่าผู้ก่อเหตุ
ก็คือลุงไข่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้ที่สพศรีนคริน
เพื่อสอบปากคำแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เรื่องพรบออาวุธปืนจะนำตัวฝากขังในวันนี้นะครับ